ไปดูเรื่องของดราม่าแบงค์ร้อยแบบใหม่
มีแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เธอบอกว่าเธอขายดีมากยุ่งมากเลย
มีคนมาซื้อเยอะแล้วก็มีคนให้แบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน
แต่ปรากฏว่าอันนี้เธอไม่ทันดู
คงจะได้แบงค์ร้อยมาแล้วเธอคิดว่าได้แบงค์พัน
นี่ไง นะฮะ ก็สีมันคล้ายกัน
ร้อยใหม่กับแบงค์พันเดิมเนี่ยทั้งขนาดทั้งสี
มันคล้ายกันเอามาเทียบแบบนี้
คือหลายที่แล้วนะคะที่ทอนเงินผิดไป
แม่ค้าแม่ค้าคนนี้เป็นรายล่าสุด
เขาบอกว่าเขาดูในข่าวนะว่ามีการทอนเงินผิด

ครั้งก่อนร้านโจ๊กใช่ไหม ทุนหายกันไปหดกันไป ใช่
เขาบอกว่าปกติเขาขายได้ยอดวันละหกเจ็ดพัน
แต่เมื่อวานมานับเงินทำไมได้สี่พันกว่า
ก็เลยรู้ว่าอ้าวทอนเงินผิดแล้ว
ใช่ฮะนี่แหละครับพี่สมส่วนผลกลาง
เป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะ
ที่ทางเข้าหมู่บ้านโฮมแลนด์ชุมชนพาณิชยเจริญในเมือง
อำเภอเมืองนครราชศรีมาครับ
ก็เล่าบอกว่าทอนเงินเกินให้ลูกค้าไปนะฮะ
ที่เอาธนบัตรหนึ่งร้อยบาทมาซื้อหมูปิ้ง
คิดว่าเป็นฉบับละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ
คือทุกเช้าเธอบอกเธอตื่นตีสี่นะ
ขายจนถึงเก้าโมงเช้าอย่างที่น้องปุ้ยบอกไปครับ
ปกติเธอขายได้ หกพัน เจ็ดพัน บาทต่อวัน

หลังจากขายหมูปิ้งเสร็จเนี่ยมานับเงินนะครับ

ขายได้แค่สี่พันเก้านะฮะ

นับไปตรวจไปนับไปตรวจไป
เอาไปเจอธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบใหม่

คือคนขายเนี่ยก็ขายดีนะ

หยิบลงดูทอนหยิบทอนทอนทอน

เฮ้ยสีแดงคือแบงค์ร้อยสีฟ้าแบงค์ห้าสิบ
พอได้สีเทามาเอาก็รีดทอนอารามคิดว่าคือแบงค์พันธุ์
แต่ลืมคิดไปว่าอ๋อปัจจุบันมันมีแบงค์ร้อยใหม่

โฟกัสอยู่กับเลขศูนย์อีกตัวหนึ่ง
ใช่ไหมฮะก็กลายเป็นอย่างนี้
คือตั้งแต่รับเงินมาแล้วทอนเงินผิดเนี่ย
กลายเป็นว่าชีวิตคุณเนี่ยนะขาดทุนไปเลยนะ
คุณคิดดูนะทอนไปเท่าไหร่อะใช่ไหมคะ

แล้วทอนไปไอ้คนที่รับเงินไปเนี่ย

ใช่ผู้เสียหายเขาบอกแบบนี้บอกว่า
เขาจำได้นะมีลูกค้านำแบงค์มาเป็นแบงค์ห้า
กับแบงค์พันธุ์มาซื้อสักห้าหกคนได้

คิดแต่ว่าเออเขาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุน่าจะตั้งใจเอาแบงค์ร้อยรุ่นใหม่มาซื้อหมูปิ้ง
พอได้เงินทอนก็รีบเดินเดินออกไปเลย
คือเพิ่งมาดูข่าวเหมือนกันว่ามันมีแบงค์ร้อยรุ่นใหม่เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
จังหวัดอื่นก็มีแล้วไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเอง
พ่อค้าแม่ค้าสังเกตให้ดีอย่าดูแค่สีอย่างที่เราบอกไป
ดูมูลค่าของบัตรมันด้วยว่ามันกี่บาท
แต่เธอบอกว่าจะใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสนะ

บอกว่าเดี๋ยวจะไปใส่กรอบเตือนใจเอาไว้เลย
แล้วก็ที่สำคัญเลขท้ายธนบัตร

ลองค่ะเหมือนคนนั้นที่ เจอแบงค์ ยี่สิบแล้ว สามศูนย์สามไปซื้อ เออ เออใช่ใช่

เท่าไหร่อะไรนะเลขอะไรนะพี่เบิร์ต
เดี๋ยวนะ สี่เจ็ด เก้า อ้าว เอาตอนนี้ สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้า